สำหรับกิจกรรมแสดงความอาลัยรวมช้างรวมใจ

วันนี้มีความพิเศษเพราะว่าจะมีการนำช้างถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เชือก
ร่วมแสดงกับคนนับพันชีวิตเลยทีเดียวนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดมาจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
การแสดงช้างภายในงานรวมช้างรวมใจ
ถวายอาลัยพ่อหลวงที่บริเวณสนามแสดงช้าง
จังหวัดสุรินทร์ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการแสดงองค์ที่หนึ่งค่ะ

เราไปชมบรรยากาศพร้อมกันนะคะ
เป็นเรื่องราวของคนไทยที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินขวานทองที่ชื่อว่าประเทศไทย
อัจฉริยภาพของพระองค์กับความมุ่งมั่นในพระราชหารุทัย
บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ราศดรได้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน
นับเป็นบุญนักแล้วที่ได้เกิดใต้ร่มพระบารมี
หลังการแสดงองค์นี้จบนะคะจะต่อด้วยองค์ที่สองสุรินเมืองช้าง
เล่าความเป็นมาของการใช้ชีวิตระหว่างคนสุรินกับช้าง
หรือวิถีชีวิตของชาวกุย
ส่วนองค์ที่สามค่ะโฆษศาลคู่พระบารมีคู่แผ่นดิน
ย้อนลึกลงไปสู่ประวัติศาสตร์ของชาติ
ช้างคู่บารมีคู่แผ่นดินในการปกปักรักษาอาณาจักรการกู้ชาติ
ที่ถูกจารึกในสงครามยุทธหัสถีในประวัติศาสตร์ชาติไทย
และองค์ที่สี่รวมช้างรวมใจไว้อาลัยพ่อหลวง
เป็นฉากสำคัญนะคะที่ช้างทุกเชือกนักแสดงทุกคน
รวมถึงประชาชนนักท่องเที่ยวจะได้ร่วมกันแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งองค์นี้นะคะก็จะมีช้างพังชื่ออรไทยอายุสามปี
ช้างของนายประสิทธิ์บุญสะอาดจากศูนย์โฆษศึกษาบ้านตากลาง
ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมใช้งวงจับผู้การวาดพระบรมสาธิสลักษณ์ด้วย
ก่อนจะแปรแถวช้างนับร้อยเชือกเป็นเลขเก้า
พร้อมให้ประชาชนนักท่องเที่ยวร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีค่ะ
ซึ่งวันนี้นายอัธพรสิงหาวิชัยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัด
ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแสดง
และร่วมชมการแสดงตั้งแต่ต้นจนจบด้วย
ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
ครั้งหนึ่งในชีวิตมีโอกาสได้ทำการแสดงร่วมกับช้าง
รู้สึกภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับ
ฝึกหนึ่งอาทิตย์ครับ

เพราะว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ก็เป็นทหาร ปีกขวาครับ

ก็รู้สึกดีใจครับที่ครั้งหนึ่งได้มาอยู่ตรงนี้ ก็เห็นมาตั้งแต่เด็กครับก็ไม่เคยคิดว่าจะได้มาแสดงตรงนี้ แล้วก็ทำเพื่อพ่อหลวงของเราด้วยครับ
การแสดงช้างในวันนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งในงานรวมช้างรวมใจไว้อาลัยพ่อหลวงที่ทางจังหวัดสุรินทร์
การบริหารส่วนจังหวัด และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤศจิกายน ซึ่งในช่วงเวลาปกตินะคะ จะเป็นช่วงงานแสดงช้าง ซึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดสุรินทร์
แต่เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ปีนี้จึงได้งดงานแสดงช้างมาจัดกิจกรรมไว้อาลัยแทนค่ะ
ขณะที่บริเวณที่นั่งนะคะก็จะเต็มไปด้วยประชาชนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจับจองพื้นที่กันเป็นจำนวนมากนะคะเพื่อร่วมชมการแสดง
ขอบคุณคุณอรพันธ์ขันทองคำด้วยนะคะ บรรยากาศก็ดูยิ่งใหญ่นะคะ
แล้วพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างพวกเราไปไม่ทัน
แต่ถ้าคุณผู้ชมมีเวลาว่างเดินทางไปก็น่าจะทันอยู่ ใช่
ถ่ายรูปส่งมาให้เราดูบ้างก็ได้นะ ส่งมาอาจจะแฮชแท็ก ไอจีของไทยรัฐก็ได้

แล้วก็คุณอรพันธ์นี่แต่งตัวสวยนะ